ปกติเคยเห็นแต่คนที่เขาเป็นรายเดอร์หรือว่าเป็นคนขับรถส่งอาหาร
ต่างบริษัททะเลาะกันคราวนี้เป็นคนขับรถส่งพัสดุเจ้าหนึ่งทะเลาะกับคนขับรถส่งอาหารเจ้าหนึ่ง
แต่ว่าทะเลาะกันหนักถึงขั้นยิงกันเลยนะคะเราได้ไปคุยกับแม่ค้าที่เขาเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์เกิดหน้าที่ร้านเขาเลยเนี่ย
มีเหตุพนักงานส่งอาหารของแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันหนึ่งถูกยิง นะคะแล้วก็เป็นคนยิงเนี่ย
เป็นพนักงานส่งพัสดุบริษัทเอกชนนะคะ ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงที่พิกัดที่เพจบอกเอาไว้
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในซอยลาดประเขาค่ะ
เราไปคุยกับนางรัชนีกรเหมือนพุทธนะคะเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว
บอกโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเธอเลย
บ่ายสองเมื่อวานนี้ค่ะกำลังยืนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านเลย
ในอ้วนพนักงานที่ส่งพัสดุอะที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านส่งพัสดุให้กับเธอ
เธอก็รับพัสดุแล้วก็จ่ายเงินค่าของไป
เป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถจักรยานยนต์พนักงานส่งอาหาร
ขี่มาจอดหน้าร้านสั่งอาหารจากร้านเธอพอดีเหมือนกันครับ
พนักงานก็สั่งสินค้ากับเธอเสร็จ
ก็หันไปมองหน้าพนักงานส่งพัสดุแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
รถทำไมมีปัญหากับเขาเหรอ
คุณมีปัญหากับผมเหรอแต่ว่าไม่ได้ใช้ภาษาสุภาพแบบนี้นะครับ
ทีนี้ทั้งคู่ยืนจ้องหน้ากันแล้วค่ะ
นางรัชนีกรมองโอ้โหท่าไม่ดีเลย
ก็เลยบอกลูกชายบอกไปไปห้ามหน่อยห้ามหน่อย

พนักงานส่งพัสดุเนี่ยเดินออกจากร้านไปข้างเลี่ยงไม่ให้ปะทะกัน
จังหวะพนักงานส่งพัสดุเดินเลี่ยงออกไปด้านข้างแล้วนะ
พนักงานส่งอาหารที่จอดรถอยู่หน้าร้านก็หันไปพูดใส่พนักงานส่งพัสดุบอกว่า
คุณมาต่อยตัวตัวกับผมไหมเรื่องจะได้จบ

ฝั่งคนส่งพัสดุตอบกลับนิ่มเลยค่ะบอกว่าไม่ต้องตัวต่อตัวหรอก
ดวนปืนกันเลยดีกว่า ดวนปืนเลยเหรอ?
ใช่แล้วชักปืนออกมายิงชักปืนออกมาจำท่าจะยิง
แสดงว่ามีปืน มีปืนพกปืนมาด้วย
ทีนี้พอเห็นฝั่งคนที่เป็นพนักงานส่งอาหารเห็นพนักงานส่งพัสดุหยิบปืนขึ้นมาปุ๊บ
เขาวิ่งเข้าชาร์จเลยนะ วิ่งไปแย่งปืน อืม
คราวนี้นางรัชนีกรบอกโอ้โหยื้อแย่งกันอยู่พักใหญ่เลย
สุดท้ายได้ยินเสียงดังปั้งพนักงานส่งพัสดุลั่นไก่
ยิงปืนใส่ท้องของพนักงานส่งอาหาร
แต่ก็เป็นจังหวะที่พนักงานส่งอาหารแย่งปืนมาได้แล้วด้วยเหมือนกัน
เหมือนมันยิงได้ทีละนัดทีละลูก
ฝั่งพนักงานส่งพัสดุก็เลยรีบขึ้นมอเตอร์ไซค
แล้วก็ขี่หนีไปทางวัดลาดประเขาเลย
บอกเอาจริงไม่รู้เลยว่าสองคนนี้

ส่งพัสดุคนนี้ชอบขี่รถก่อกวนคนอื่นในซอยลาดประเขาเป็นประจำ

จะเป็นรถที่มีเสียงท่อดัง
สร้างความรำคาญและความไม่พอใจให้กับกลุ่มพนักงานส่งอาหารหลายคน
แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องมีราวจนบานปลายขนาดนี้มาก่อนเลย
ของพี่เองเขาก็เดินเข้ามาส่งในนี้แล้วรถอีกคันหนึ่งก็จอดตามถาม ว่าพี่มีปัญหาอะไรกับผมเปล่าครับพี่เบิ้ลรถใส่ผม
ทีหลังพี่มีปัญหาอะไรพี่คุยกับผมไม่ต้องไปเบิ้ลรถอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุย

อันนี้ก็ส่งแล้วพี่รีบจ่ายตังค์ผมเลยผมจะรีบไป

ตรงรถก่อนแล้วคราวนี้คนนี้สู้ไม่ได้ใช่ไหม
เขาก็วิ่งหนีไปตรงซอกนั้นซอกเล็กของป้าที่จักรยานจอด
เพราะประตูมันเปิดหมดไงเขาก็วิ่งไปข้าง
แต่เด็กก็ยังยืนเจียวกระเทียมอยู่ก็เห็นแล้วว่าเขาควักปืน
บอกเข้าห้องเลยเร็วพวกเราเข้าห้องเลยเขาควักปืนแล้วเดี๋ยวเขาปล่อยเขา
เราก็เลยเข้าห้องที่เท่าที่ฟังคือเขามีเรื่องกันมาอยู่ก่อนแล้ว
ก็ตามมาเคลียร์กันนั่นแหละพี่จบไหมผมจบแล้วพี่จบหรือเปล่า
จบไหมไม่รู้แต่ที่รู้ยิงปืนออกมาเลยนะคะ
คนเจ็บชื่อว่านายเกษมเกรดแก้วอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
ตอนนี้ก็พักอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช
มีรอยแผลถูกยิงเข้าที่ช่วงท้อง
แล้วก็รอยฟกช้ำที่ขมับขวาจากการถูกด้ามปืนตีค่ะ
ชุดสืบสวนสนบางเขนก็ประสานนางสาวอ้อย
คนก่อเหตุให้เข้ามอบตัวและตำรวจก็เดินทางไปรับตัว
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ของกลางนะคะ

ตอนทำแผนเนี่ยไนโก้ก็เล่าเหตุการณ์

นางรัชนีกรนี่แหละแล้วก็เจอกับนายเกษมคนเจ็บ
มีการด่าทอกันไปมาแล้วนายเกษมเข้ามาหาเรื่องแล้วมาทำร้ายเขาก่อน
ตัวเขาเนี่ยใส่เหล็กที่ขาฝั่งขวาก็เลยสู้นายเกษมไม่ได้
ถูกทำร้ายจนล้มลงแล้วก็โดนทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียว
พอตั้งสติได้ปุ๊บก็รีบวิ่งกลับไปที่รถเพราะว่าพกปืนมา
วิ่งไปหยิบปืนที่รถพอนายเกษมเห็นว่ามีปืนก็วิ่งเข้ามาชาร์จเลย
จะทำร้ายต่อแล้วก็มีการยื้อแย่งปืนกัน
สุดท้ายปืนมันลั่นเข้าหน้าท้องนายเกษมพอรู้ว่านายเกษมถูกยิง
เขาก็เลยตกใจแล้วก็เลยบิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเพื่อหนีความผิดนะคะ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักหรือมีปัญหาอะไรกับนายเกษมมาก่อน
แล้ววันนั้นถ้าไม่ถูกนายเกษมตะโกนหาเรื่อง

เขามาหาเรื่องพี่ผมมาส่งพัสดุครับ
ผมมาส่งพัสดุแล้วเขาก็ปี่เข้ามาทำร้ายผมเลยพี่
คือปืนมันลั่นครับผมป้องกันตัวพี่
ควักออกมาแล้วปืนมันลั่นครับใส่เขา
และจริงไหมที่ก่อนหน้านี้เราไปไล่ยิงน้องแก๊ปที่อายุสิบแปดปี
ไม่เคยครับพี่ไม่เคยครับพี่
ใช่พี่พี่เนี่ยผมตัวผมมีเหล็กอะพี่
ผมเหมือนคนพิการครึ่งหนึ่งแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
มาถึงเขาเตะผมอย่างเดียวเลย เราเคยทะเลาะเขามาก่อนหน้านี้
ไม่เคยพี่ผมไม่รู้จักเลยครับพี่ เห็นเขาบอกว่าที่ไปไปหาเรา
ที่บริษัทอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไปก่อเหตุไล่ยิงรุ่นน้องเขา ก่อน โอ้โห
พี่ผมไม่เคยทำอะไรเลยพี่อยู่ดีผมไม่รู้จักชื่อเขาด้วยซ้ำอะพี่
อยู่ดีเขาก็มาต่อยผมเจอรถผมผมมาส่งพัส
แล้วปืนนี่พกมานานหรือยัง เออทำไมต้องพกปืนไปด้วยอะ
ผมไม่เคยพกปืนครับพี่เขาเขาจะฆ่าผมนะพี่
ก็เลยพกมานานหรือยังอะคะ ไม่นานครับพี่ไม่นาน นี่ฮะ
นักข่าวถามว่าแล้วทำไมต้องพกปืนมาด้วย
ผมไม่เคยพกปืนนะพี่แต่แต่เขาจะฆ่าผมนะพี่
แล้วก็เลยบอกว่าพกมาไม่นานเพิ่งพกมาไม่นานอืม
เรื่องของเรื่องก็คือคุณพกปืนนั่นแหละใช่ไหม ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็คือ ทีนี้พอ มีปืนเนี่ยความใจร้อนเนี่ย มาแล้วปืนมันลั่นครับใส่เขา
ระงับใจตัวเองไม่อยู่เนี่ยไปยิงใส่เขาทีนี้เรื่องใหญ่
แต่ทีนี้ลองฟังจากฝั่งคนเจ็บดูหน่อยดีไหมคะ
ฝั่งคนเจ็บเราได้คุยกับนายเจษฎาเอี่ยมพ่วงนะคะ
เป็นเพื่อนของนายเกษมค่ะครับเขาเล่าเลยบอกว่าโอ้โหไนโก้คนนี้
คนเมื่อกี้เนี่ย คือบุคคลหน้าเอือมระอาของคนในซอยลาดประเขา
เพราะไนโก้เป็นคนที่ชอบขี่รถปาดคนไปทั่ว
ชอบไล่ด่าไล่หาเรื่องคนอื่นไนโก้เองจริงจริงนอกจากส่งพัสดุแล้ว
ก็มีอาชีพรับส่งอาหารเหมือนกันนะ
เข้าใจเหมือนกันว่าจะหาเรื่องเพื่อนร่วมอาชีพไปทำไม
สองสัปดาห์ก่อนที่จะมายิงนายเกษมเนี่ยไนโก้เคยมาจอดรถหาเรื่องกลุ่มพนักงานส่งอาหาร
เคยเอาปืนมาไล่ยิงรุ่นน้องที่วิ่งส่งรถด้วยแต่ตอนนั้นไม่มีใครเจ็บก็เลยไม่ได้ไปแจ้งความอะไร
นานมาแล้วก่อนหน้านี้ไนโก้คนนี้เคยเอาปืนไทยประดิษฐ์ที่พกเอาไว้ไล่ยิงพนักงานส่งอาหาร
ไล่ตั้งแต่ตลาดลาดประเขาไปจนถึงช่วงปากซอยแจ้งวัฒนะซอยหนึ่งด้วยซ้ำ

เหตุการณ์นี้รุ่นน้องที่รู้จักไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันกับตำรวจสอนอบางเขนไว้แล้วด้วย

คือรู้กันหมดทุกกลุ่มเลย ใช่ครับ ก็รู้ว่าไอ้คนนี้คือมันหาเรื่องไปทั่ว
พอมันยิงน้องคนนั้นเสร็จที่ว่ายิงไม่โดนนะครับแล้วก็มาที่แต่แจ๊ดอีก
เพราะว่ามันมายิงคนที่ชื่อบาทแต่ว่าตรงนี้เลยนะฮะตรงฟุตบาทเนี่ย
คือวิ่งจะวิ่งขึ้นไปแต่ว่าเหมือนยิงไม่ออกเหมือนเหมือนยิงน้องเขาไปแล้ว
แต่ว่าไม่โดนคือปืนไทยประดิษฐ์มันยิงได้ทีละนัดอยู่แล้วใช่ไหม
นี่พอมาปุ๊บเหมือนยิงไม่ออกก็เลยวิ่งหนีแล้วขึ้นรถขี่หนีไป
เรายังได้คุยกับลุงยมนะคะเป็นวินรถจักรยานยนต์หน้าหอพักของไนโก้ลุงยมก็บอกเอาตรงๆนะไนโก้เนี่ย
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเข้าออกออกหอพักทุกวันแล้วเสียงรถมันก็ดังดังจริงแต่ว่าคนที่นี่ไม่มีใครกล้าว่า

แต่งมามันก็เสียงก็ประมาณนั้นเนี่ย มันก็รำคาญอะคนคนไม่ชอบเสียงดังอะเนาะ ครับผม แล้วก็เห็นเขาเข้าออกเลยเราก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจเขาเพราะ ไม่คิดว่าเขาจะไปก่อเหตุอะไร อืมแต่ห้ามไม่ได้อะไรไม่ได้ เราได้เจอภรรยาของไนโก้ผู้ต้องหานะฮะ ภรรยาเนี่ยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากอะไร ค่ะ

แต่ยืนยันว่าฝั่งสามีของเธอถูกกระทำก่อน
ที่ผ่านมาสามีเป็นผู้ถูกกระทำมาโดยตลอด
ทั้งการขับรถหรือการทำงานในซอยรัฐประเขา
สามีก็ทำงานแล้วก็ขี่รถปกติ
เหมือนกับคนอื่นทั่วไปเธอยืนยันนะฮะ
ไม่เคยเห็นสามีมีนิสัยอันทภาณหรือว่าหาเรื่องคนอื่น
ตามที่ถูกคนอื่นหรือว่าฝั่งคนเจ็บเนี่ยกล่าวหา
เพราะฉะนั้นเธอบอกว่าอยากขอความเป็นธรรมให้กับไนโก้สามีเธอด้วยนะครับ
ส่วนฝั่งของคนเจ็บในอ่ำเนี่ย
ภรรยาไนโก้บอกว่าในอ่ำนั่นแหละ
ชอบขี่จักรยานยนต์มาคอยดักหาเรื่องไนโก้
แล้วในอ่ำเนี่ยยังเคยไปหาสามีเธอที่ที่ทำงานด้วย
เหมือนกับไปหาเพื่อจะสอบถามว่ามีที่พักอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะ
เหมือนกับพยายามจะหาเรื่องอยู่ตลอดอะ
ส่วนในอ่ำคนเจ็บนะครับแพทย์ผ่าตัดเอากระสุนออกจากช่องท้องแล้วนะครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นลูกชายยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังนะครับ
แล้วลูกชายเนี่ยปกติเป็นคนเงียบเฉยไม่ค่อยมาเล่าอะไรให้ฟังด้วย
ตอนนี้ยังคิดอย่างเดียวว่าไม่ว่าใครผิดใครถูกอะไรยังไงเนี่ย
ไม่สนใจหรอกคือขอให้ลูกชายปลอดภัยก็พอนะครับ
คนนี้ไปยิงหลายคนไม่ใช่อ่ำคนเดียว
คือในในกลุ่มที่ขับแก๊ปนะคะเห็นเขาว่ากันอย่างนั้น
เขาบอกหลายคนค่ะมามาซวยที่ลูกชาย
เราก็เหมือนว่าหนูไม่ได้คิดอะไรนะคะก็คือคิดว่าฟาดเคาะเข้าไป
เขากล่าวว่าถ้าเขาหายนี่ก็จะพาเขาไปทำบุญอะไรประมาณนี้ค่ะ
เรื่องต้นไนโก้คนก่อเหตุนะคะถูกตำรวจดำเนินคดี
ฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สารอาญารัชดาพิเศษแล้วขณะเดียวกันค่ะทางบริษัทต้นสังกัดของไนโก้นะคะ
Flash Express ออกมาชี้แจงนะคะ ออกหนังสือชี้แจงกรณีนี้บอกว่า
บริษัทต้องขออภัยทั้งต่อผู้เสียหายและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ยืนยันว่า
ประสานงานกับตำรวจเพื่อเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว หากพบว่าผู้ก่อเหตุเป็นพนักงานบริษัทจริง
จะมีบทลงโทษทางวินัยขั้นสูงสุดคือให้พนักงานคนดังกล่าว
สภาพการเป็นพนักงานโดยทันทีและพนักงานผู้นั้นจะต้องเข้าสู่การสอบสวน
ตามกระบวนการกฎหมายต่อไป ขอยืนยันว่าพฤติกรรมดังกล่าวเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล
บริษัทไม่เคยมีนโยบายสนับสนุนให้พนักงานก่อเหตุทะเลาะวิวาทหรือใช้ความรุนแรงค่ะ